ก็มีการพูดกับสื่อมวลชนนะครับ
แต่ละสมาคมมีความมั่นใจว่าจะเก็บเหรียญให้กับประเทศไทยได้

ภาพรวมหัวหน้าคณะนักกีฬาไทยนะครับ
คุณธนาชัยประสิทธิ์บอกว่า สิบเจ็ด เหรียญนะ
เจ็ดเหรียญนี่ถือว่าเยอะกว่าครั้งที่แล้วนะ
เยอะกว่าแล้วก็ผมว่ามันก็ไม่ได้ง่ายนะ

จากที่มีการพูดคุยกันเนี่ยเขาว่ากันยังไงบ้าง

แข่งขันกันที่ประเทศอินโดนีเซียที่เป็นเจ้าภาพเนี่ย
ก็แสดงความมั่นใจว่าทัพนักกีฬาไทยจะสามารถคว้ามาได้ทั้งสิ้น
เจ็ด เหรียญทองนะครับตามเป้าหมายที่กำหนดไว้
ซึ่งก็มาจากการที่สมาคมกีฬาต่างนั้นได้เสนองบประมาณและประเมินเบื้องต้น
หลังจากการตรวจความพร้อมของแต่ละสมาคมก็พบว่าทุกสมาคมนั้นมีการเตรียมการที่ดีนะครับ
อย่างไรก็ตามก็ยังมีเรื่องของปัจจัยภายนอก
อย่างเช่นบางชนิดกีฬาที่เป็นกีฬาความหวังของเจ้าภาพด้วยเนี่ย
มันอาจจะทำให้ยากขึ้นหน่อยในการคว้าเหรียญเพิ่ม

อย่างฟุตบอลก็ยังพออุ่นใจที่ว่าสุดท้ายเราจับใหม่
แต่กีฬาอื่นเนี่ยก็ต้องมีการล็อกโซนล็อกสายที่มีการพูดคุยกันตามข่าวลือนะครับ
ครับขณะนี้นะครับก็มีความน่ากังวลก็คือนี่แหละ
ทางเจ้าภาพก็แจ้งต่อประเทศไทยว่า โอ ซี เอ นะครับ
มีมติยกเลิกการเดินทางของคณะผู้ตัดสินไทยในกีฬาชนิดต่าง
ด้วยเหตุผลเรื่องของงบประมาณครับ
เพื่อให้ผู้ตัดสินไทยนั้นได้เดินทางไปร่วมงานในครั้งนี้

กังวลเนี่ยนะตอนนี้เนี่ยอย่างวันนี้ก็จะมี

กรรมการที่เดินทางไปกับทีม

กรรมการตัดสินที่เจ้าภาพจัดให้จะไม่เพียงพอ
ก็ได้ปรึกษากับสมาคม
เพื่อจะให้ทางสหพันธ์เนี่ยเชิญนะครับ
กรรมการของประเทศเราเข้าไปร่วมการตัดสิน
แทนกรรมการที่ไปกับทีม
ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างประสานงานกัน
ก็เป็นเรื่องความกังวลในเรื่องการตัดสินนะ
ครับก็ติดตามกันได้แต่ว่าหวังเยอะกว่าเดิมนะครับ

แต่เป็นกำลังใจนะครับก็เชื่อมั่นว่า
หัวหน้าคณะนักกีฬาไทยก็คงจะได้เห็นความพร้อมของหลายสมาคมแล้ว